กลับมาติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ
อยู่กับเราในวันหยุดนะฮะแม้ช่วงข่าวของเราช่วงแรกนี้อาจจะ

ฟังข่าวให้ดีตั้งใจให้ดี
เพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจดีจะตอบคำถามเราได้

นี่คือเรื่องเบาที่คุณจะบอกคุณผู้ชมใช่ไหม

โดยเฉพาะเรื่องที่เราเกริ่นไปเมื่อช่วงที่แล้ว
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กชายปห้านั่นเอง
พ่อเนี่ยก็เหมือนกับออกมาร้องเนี่ยแหละค่ะร้องผ่านเพจดัง
บอกว่าลูกถูกคุณครูตรวจการบ้าน
แล้วก็เขียนรูปควายแล้วก็เขียนคำว่าควายมาด้วย

คือน้องอับอายจนพ่อต้องเอาเด็กย้าย
ออกจากโรงเรียนไปเรียนที่โรงเรียนอื่นนะคะ
เรื่องนี้ค่ะความคืบหน้ามาดูกัน
จากกรณีที่เพจของแหม่มโพดำ
มีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความ
บอกว่าครูกลั่นแกล้งเด็กเรียนไม่เก่ง
ตรวจการบ้านลงภาพควายถูกเพื่อนล้อ
ครูป่วนอับอายจนลาออก เออนะครับ
คุณผู้ชมส่งแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้มาหน่อย

ก็เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
กับเด็กชายคนนึงเรียนอยู่ชั้นป๕
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือตัวเด็กไม่เข้าใจคำสั่งของคุณครู
ก็เลยทำให้น้องทำการบ้านผิดหมดเลย
แล้วดูคุณครูก็เขียนนะคือผิดผิดผิด
แต่สิ่งที่มันเพิ่มมามากจากเครื่องหมายกากบาทว่าผิด
ก็คือรูปของควายและคำว่าควาย
แล้วก็พ่อบอกด้วยบอกจริงน้องก็เขียนตอบกลับครูไปนะ

แต่ว่าพ่อก็ให้น้องใช้น้ำยาลดความผิดลบ

ทีนี้การที่เขียนแบบนี้มันก็เลยกลายมาเป็นกระแสว่า

ทำไมถึงไม่เขียนล่ะว่าควรปรับปรุง
ดีดีมากพอใช้ควรที่จะเขียนแบบนี้มากกว่า
ที่จะมาวาดรูปควายแล้วก็เขียนบอกว่าควาย

พ่อของเด็กบอกว่าเคยไปคุยกับทางโรงเรียนมาแล้ว
แต่ว่าทางด้านรักษาการผู้อำนวยการนิ่งเฉย
ก็เลยต้องพาลูกย้ายออกจากโรงเรียนนี้

ประจานลงในการบ้านลงในกระดาษคำตอบของเด็ก
คิดดูสิเด็กเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า

เด็กปห้าเอง เด็กก็ทนไม่ได้นะคะ ค่ะ
แล้วก็ทางด้านรักษาการผู้อำนวยการ

เขียนบอกว่าสาเหตุการย้ายเป็นเพราะว่าสะดวกในการเดินทาง

เพราะว่าเดิมเคยไปโรงเรียนที่เป็นถนนลาดยาง
แต่ว่าตอนนี้ต้องไปโรงเรียนที่อยู่บนทางลูกรัง
การเดินทางก็ลำบากไม่เกี่ยวเลยว่าสะดวกในการเดินทาง
แล้วก็ที่จำใจต้องให้ลูกย้ายไป
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้
โดยพ่อของเด็กก็เลยมีการขอความเห็นจากชาวเน็ต
บอกว่าครูมีสิทธิ์ทำแบบนี้หรือไม่

เราก็ถามคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันหน้าจอนะฮะ
ที่ครูทำแบบนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ผู้ชมส่งมาบอกว่าครูคนนี้ควรให้ออกเลย
ใช่ไหมฮะอยู่โดนว่าคำว่าควายเนี่ยนะครับ
แล้วก็มันจะติดตัวเข้าไปตลอดแล้วเพื่อนล้ออีกต่างหาก
อันนี้แหละนั่นเป็นการตอกย้ำเด็กนะคะ